รถจอดเป็นแถวเลยค่ะ

แถวนี้นะคะก็คือบริเวณไร่ข้าวโพด
ที่เห็นรถมาจอดแน่นขนาดนี้นะไม่ได้มางานบุญงานบวชอะไร
แต่เขามานี่นี่มาดูต้นสะดาวสีทอง
ที่สำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยนะชาวบ้านเคยมาขอโชคขอลาบกันเยอะแยะแล้วก็โชคดีกลับไป
แม้แต่เจ้าของที่ดินผืนนี้เองก็เคยมาขอโชคขอลาบจากต้นสะดาวสีทองเหมือนกัน
แล้ววันนี้วันที่สิบหกใช่ไหม
คนเขาหลั่งไหลมาไม่ขาดสายไง
ถูกต้องเพราะว่าเขาพาร่างทรงมา

แม่หมอแมวเนี่ยจะทำพิธีเข้าทรงเข้าทรง
ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยพอร่างทรงประทับ

คุณผู้ชมจดสิ่งที่เขาเห็นจากต้นสะดาวนี่แหละ
ให้กับชาวบ้านได้ดูแล้วเขาก็เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้คุณผู้ชม
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ที่เขาไม่บอกเนี่ย อะไร
เขาคงยึดโลแกนเดียวกับน้องใบตอง

บางคนจดไม่ได้จดไม่ทันไม่ได้สมุดมาถ่ายรูป

แต่ทีนี้เราก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่า
อเขาจดอะไรกันแล้วเขาเคยถูกไหมอืม
ถูกคุณผู้ชมแล้วที่ผ่านมาแม่หมอแมวบอกนะว่า
ตัวเองเนี่ยเคยไปเป็นร่างทรงมาหลายที่แล้ว
เคยบอกเลขจนคนไปซื้อลอตเตอรี่ถูก

สูงสุดยี่สิบสองล้านก็ถูกมาแล้ว
เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยเลื่อมใสสัทธาแม่หมอแมว

แอบส่องไปแม่หมอแมวเขาจดอะไรในสมุด
แต่ว่าเห็นแล้วอย่าไปบอกใครนะ

ต้องวิเคราะห์กันเอาเองไม่รู้แม่หมอแมวเขียนเป็น
ภาษาอังกฤษดิฉันเห็น
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์เอานะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อจริงเป็นเรื่องของการใช้จินตนาการจริง
บางคนดูแบบภาพเดียวกันแต่คิดไม่เหมือนกันไง
มันก็เลยแล้วแต่ว่าใครจะโชคดี

เชื่อว่าหนักนะจริง
หนัก คนคอคุณจะถอด ค่ะค่ะเอาออกไหม หนักมากแผงคอผมเนี่ย
เขาบอกไม่ให้เอาออกเขาบอกแขวนไว้ก่อนเพราะว่ากว่าจะทำได้ใช้เวลาหลายชั่วโมง
ต้องโชว์ก่อนเขาเลยว่าจะใช้ให้มันคุ้ม
เออเอาบูชาไปนะคุณชนะนะ